กมาฝาก
ด้วยความรักจากชายคนหนึ่งส่งถึงสามวัย
ขอฝากหัวใจเอาไว้

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐนะครับต้องเพลินนิดนึงนะครับ
แล้วก็มีเพลงคลอแบบนี้แหละครับผม

นี่หนูต้องอัพเสียงสู้พี่นะเนี่ย
เอารักมาฝากครับผมคุณ มิ้น ขอบคุณมาก

ตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะครับผม
นี่ซามไวของพี่อยู่นี่ครับ ใช่ไหมฮะ

เพราะว่าผมมีของดีมาฝากครับผม
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
มีอะไรกันก็คุยกันนิดนึงนะครับ
เพราะว่าน้องมิ้นนะครับอาจจะตกใจนะครับ

คุณผู้ชมครับเรื่องราวต่อไปนี้
เป็นเรื่องราวที่จะต้องตะลึง
เพราะว่าเคยขึ้นเครื่องบินไหมครับ
ถ้าขึ้นเครื่องบินต้องซ้อมตกเครื่องไว้หน่อยนะครับ

ต้องวิ่งแบบนี้แหละครับเชิญชมได้เลยครับ แม่แม่แม่แม่คิดได้ยังไงคุณพี่ไอเดียดีจริงๆทั้งกระเป๋าแล้วก็ขาต้องซ้อมวิ่งวิ่งไว้วิ่งไว้ซ้อมไว้เพื่อต้องขึ้นเครื่องบิน
จะวิ่งความเร็วเท่าไหร่ถึงจะไม่ตกไฟบิน คิดได้ยังไงเนี่ยครับคุณพี่ ซ้อมซ้อมซ้อมซ้อม นับ
เพลินและมีความสุขนะเจ้านายนะนับ
แล้วแบงค์ติดก็มารบกวนผมอีกแม่คนนะคน
ถ้าผมพูดได้นะจะบอกว่ารวยก็รวยคนเดียว
จะมาเบียดเบียนฉันทำไม

การนั่งถอนกล้าข้าวแบบนี้ก็จะเพลินไปอีกแบบหนึ่ง
มีใบไม้ที่ทำเป็นร่มนะครับกางไว้คุ้มแดดคุ้มฝน

ถ้าเมืองไทยนะ รีบถอนรีบเสร็จ ช่างแตกต่างโดยแท้
ยายหลานคู่นี้เห็นแล้วก็น่ารักทั้งคู่แหละครับ
หลานเป่าขุยบันเลงเพลงค้างคาวกินกล้วย

คุณยายก็ร่วมมืออย่างดีล่ะครับ
สักพักครับคุณยายก็คลอเสียงไปด้วย

แม่เห็นแล้วก็เพลินดีมีความสุขจริงๆ
ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิดเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
เป็นการทบ
ทบทวนสมองแบบสบายนะครับ

สวัสดีครับไปแล้วครับเหินฟ้าไป